ต้องบอกว่ายืนหนึ่งพระเอกรุ่นใหญ่ขายดีจริงค่ะ
สำหรับพี่วิลลี่แมคอินทอชนะคะแซงหน้ารุ่นใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้เนี่ยฟาดละครแน่นเลย๓เรื่องซ้อนคุณ
ไม่พอพี่วิลลี่เขายังทำธุรกิจต่างนานา
รวมไปถึงธุรกิจขายขนมฟาร์มปลาครับติดกับไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ใครที่เมาส์ว่าเจ๊งเนี่ยไม่จริงนะจ๊ะยังทำอยู่จ้า
ส่วนเรื่องเพื่อนรักพี่เสนาหอยพิธีกรรุ่นใหญ่ก็ออกอาการเป็นห่วงนะ
เพราะดูไปดูมาเหมือนจะซดแห้วได้แต่แห้ว
และสาวใหม่ที่พี่วิลลี่เขาเชียร์เนี่ยเป็นใครไปฟังกันค่ะ
ขนมก็ยังขายอยู่นะครับ
สิรินฟาร์มก็ขายดี
ฟาร์มปลาคาร์ฟก็ขายดีอยู่ตรงนี้เองนะครับ

ส่วนพี่หอยนี่เป็นห่วงไหมคะโสดมานานมาก

คือถ้าเกรสไม่ได้จริงเนี่ยสำหรับหอยเนี่ยนะครับ

ก็เหลืออีกคนหนึ่งก็คือพี่ผัดไทย
ผมคิดว่าถ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะยุ่ยด้วยกัน
แล้วพี่ผัดไทยก็ยังไม่มีใครดูแล

ถ้าหอยไม่ไปทางผัดไทยก็ต้องไปอ้วนรีเทิร์น

พี่หอยฟังแบบนี้พี่หอยจะยอมไหม ก็มีกำลังใจ

ค่ะก็รุ่นใหญ่กันไปเลยนะคะให้มันจบ
มันมีกระแสข่าวไงว่าพี่หอยเนี่ยเขาเตรียมจีบสาวเกรสการกล้าว
แต่ว่าเกรสเองเนี่ยพี่หอยก็บอกว่าเหมือนจะมีคนรู้ใจอยู่แล้ว
คุณผู้ชมก็อยากเห็นแฟนพี่หอยเร็วแล้วกันนะคะพี่หาให้เจอนะจ๊ะ